มค่ะชรัฐานะคะหรือว่าแจมในกดจำ
นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าหลังจากเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
เขาบอกแล้วว่าเธอโสดนะคะคุณผู้ชม
คนนี้คบหาดูใจมากว่าเจ็ดปีนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ได้จบลงไปแล้ว
แต่ว่าล่าสุดของล่าสุดคุณผู้ชมเจ้าตัวบอกกับพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เพื่อต้อนรับวันคริสต์มัสแล้วก็ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะ
ว่าตอนนี้ค่ะหนูไม่โสดแล้วค่ะเออทำท่าเขินด้วยนะ
เพราะว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับหนุ่มนอกวงการอยู่ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ขอเปิดตัวนะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนนอกวงการ
กลัวว่าข่าวคราวเนี่ยจะไปกระทบกับหน้าที่การงานค่ะแล้วก็ชีวิตครอบครัวของเขา
แต่ว่านุ่มคนรู้ใจเนี่ยผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฉลุยจ้าอะเดี๋ยวไปฟังเสียงจ้ะ
ให้เวลามันแบบจังหวะมันถูกต้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่เพราะว่าก็อยากจะให้อีกคนนึงเขาแบบค่อยเป็นค่อยไปด้วย
ไม่ได้ว่าเราอยากปิดหรืออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเป็นคนแบบว่าชิลอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเออแบบมันเหมือนทำงานกันคนละแบบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบอยากให้มันค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า
ก็แฟนก็ดี แพ้ทางอะไรเขาคะคนนี้

ไปดำน้ำด้วยกันใช่แบบเป็นแบบ
คนสวยค่ะโสดไม่นานนะจ๊ะ